มิจฉาชีพที่ไปหลอกดูฮวงจุ้ย

แล้วก็ไปหลอกเงินคนที่เขาหลงเชื่อ
แถมยังไปหลอกเงินแก้เคล็ดอีกคือทักเรื่องไม่เป็นมงคลไง

พบว่าผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุหลายพื้นที่นะคะ
มีหมายจับอยู่ห้าหมายทั้งในท้องที่ห้วยขวางแล้วก็ลาดพร้าวด้วย
นางสาวดวงใจอำพจันวงวัย สี่สิบสาม ปีคนนี้แหละค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาข้อหาช่อโกง
ถูกตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์รวบตัวได้
พร้อมคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้อ้างตัวเป็นหมอดูห่วงจุ้ย
หลอกลวงผู้เสียหายหลายคนในหลายท้องที่ด้วยกัน
พันธุ์ตำรวจเอกอาคมจันทนราช
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางบอกนะคะว่า
นางสาวดวงใจเนี่ยเขาจะอ้างตัวว่าเป็นหมอดูฮวงจุ้ย
แล้วก็จะไปตีสนิทผู้เสียหายบอกว่าเดี๋ยวดูฮวงจุ้ยให้ฟรี
เริ่มจากของฟรีก่อนจากนั้นก็จะบอกเลยว่า
อุ้ยนี่มีเคราะห์นะต้องสะดอกเคราะห์นี่ไง
จุ้ยเนี่ยดูให้ฟรีแต่สะดอกเคราะห์ไม่ฟรีนะคะ
คิดเงินค่าสะดอกเคราะห์กว่า แปดหมื่น บาท
โอ้ สูงนะ หรือบางคนค่ะโดนวิธีนี้
ถูกยืมเงิน โดยไปอ้างบอกว่าโอ๊ยช่วงนี้ญาติป่วย

แต่ยืมไปแล้วก็ยืมแล้วยืมเลยค่ะไม่คืน
พอไปตรวจสอบทะเบียนประวัติอาทยากร
ก็ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกออกหมายจับมาแล้วถึงห้าหมายด้วยกัน
ในท้องที่สนลาดพร้าวสี่หมาย

แล้วก็เบื้องต้นมีผู้เสียหายมาชี้ตัวแล้วหนึ่งคนนะคะ
เพราะฉะนั้นใครจำหน้าผู้หญิงคนนี้ได้
จำได้ว่าเอ๊ะฉันเคยให้เงินเข้าไป
จากการสะดอกเคราะห์จากการดูฮวงจุ้ยหรืออะไรก็ตามมาชี้ตัวได้เลยนะคะ
แล้วก็แจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สนห้วยขวางค่ะ